ส่วนที่สมุทรสาครค่ะคุณผู้ชมก็มีการปรับทัพ
แล้วก็สู้กับโควิดเต็มที่นะคะ
ว่าราชการจังหวัดบอกว่ามีการจัดให้สนามกีฬากลางจังหวัด
เป็นศูนย์รับรองผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
มีการตั้งชื่อศูนย์ด้วยนะศูนย์อะไรรู้ไหม

ศูนย์ห่วงใยคนสาครนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าจุดนี้ศูนย์นี้จะสามารถรองรับผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ได้
ประมาณห้าร้อยคนเลยทีเดียวค่ะ
เรื่องนี้เปิดเผยมาจากคุณวิรสักวิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ก็เมื่อวานนี้สักประมาณช่วงเที่ยงท่านก็ออกมาเนี่ยค่ะบอกนะ
แล้วก็ให้เหตุผลด้วยว่าสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้าของจังหวัดสมุทรสาคร
ที่มีการพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
แล้วก็เป็นพื้นที่สีแดงแล้วเป็นไข่แดงด้วยเนี่ยนะคะ
เพื่อให้การป้องกันและการรักษาผู้ป่วย
เป็นไปอย่างรวดเร็วต่อสถานการณ์ของโรคที่มันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างรวดเร็ว
ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาคร
ก็เลยมีมติให้ใช้สนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรสาคร
เป็นศูนย์ห่วงใยคนสาครทำหน้าที่สองอย่าง

หลายคนถามป้องกันยังไงศูนย์ตรงนี้จะป้องกันยังไง
ก็คือแบบนี้ค่ะควบคุมก่อนก็คือใครที่เป็นเนี่ยก็จะมารวมตัวกันในนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปิดถูกไหมคะ
ถ้าเกิดว่าเราสามารถรักษาผู้ป่วยให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วเนี่ยแหละ
แปลว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันและ
เพราะการควบคุมถือว่าได้ผลแล้วถูกไหมคะ
ป้องกันไม่ให้คนเหล่านี้ไปแพร่ระบาด
เอาเชื้อไปแพร่กับคนภายนอกด้วยนะคะตามมาตรการของรัฐบาล
ทีนี้อีกหนึ่งคนเมื่อวานนี้ที่มีการออกมาเปิดเผย
ก็คือรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครคุณธีรพัฒน์คัชมาศนะคะ
อธิบายบอกว่าศูนย์ห่วงใยคนสาครจะใช้เป็นโรงพยาบาลสนาม
รองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดได้สักประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน
จะมีระบบดูแลที่เข้มแข็งทั้งจากบุคลากรทางการแพทย์
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำรวจทหารอสรวมถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วย
คาดว่าศูนย์นี้จะพร้อมเปิดให้ บริการอีกสักประมาณ สองถึงสาม วันข้างหน้าอืม
เพราะฉะนั้นแล้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า
อยากให้ประชาชนเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจว่า
ศูนย์ห่วงใยคนสาครจะมีมาตรการดูแลที่เข้มงวด
เพื่อรักษาคนป่วยให้หาย
และให้คนที่หายแล้วไม่ไปแพร่เชื้อออกไปภายนอกได้อย่างแน่นอนนะคะ
ที่สำคัญรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า
ถ้าเกิดว่าไปดูโดยรอบพื้นที่สนามกีฬากลางจังหวัดตรงนี้เนี่ย
ก็จะมีจวนผู้ว่าถูกไหมบ้านพักผู้ว่าบ้านพักรองผู้ว่า
บ้านพักหัวหน้าส่วนราชการต่างรายล้อมอยู่ด้วย

จะไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้าหลุดรอดออกมานอกพื้นที่อย่างแน่นอนนะคะ

หน้านี้ที่บริเวณตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร

เพราะว่าการที่จะไปตั้งโรงพยาบาลสนาม
ก็จะต้องมีบริษัทที่ไปรับจัดทำบูธ
ที่ไปติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้กับโรงพยาบาลสนาม
แล้วมีเรื่องดราม่าทำนองบอกว่า
คนที่ไปรับทำผู้ประกอบการที่ไปรับทำโรงพยาบาลสนาม
ท่านไม่กลัวโดนรังเกียจเหรอ?

ถ้าเกิดว่าท่านไปทำโรงพยาบาลสนามให้กับพื้นที่ตรงนี้ตลาดกลางกุ้งแล้วเนี่ย
ออกมาจะมีคนว่าจ้างงานท่านไหม

นี่ล่าสุดค่ะเจ้าของบริษัทออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
แล้วดิฉันนะบอกเลยว่าคือต้องคารวะจิตใจ

แล้วเขาก็บอกว่าคือถ้าเกิดว่าคุณกลัว

แล้วคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขล่ะ
จะปล่อยพวกเขาทอดทิ้งพวกเขาเหรอเนี่ยค่ะ

เขาบอกว่ามีการตั้งคำถามคือ
ไม่กลัวเหรอ เขาบอกว่ากลัวครับ อืม

แล้วก็มีคนเตือนว่ามันจะเอฟเฟคนะ

ติดตั้งสนามโรงพยาบาลสนามที่ตลาดกลางกุ้ง
เพื่อนญาติพี่น้องอาจจะไม่อยากยุ่งด้วย

แต่ตัวเจ้าของบริษัทเขามองว่า

จะได้รับผลกระทบหนักกันไปหมดทั่วประเทศไทย

ถ้าทุกคนกลัวปล่อยให้หมอพยาบาลทำงานหนัก

คนไทยมัวแต่กลัวก็จะไม่สามารถ

แล้วผลกระทบก็จะตกไปถึงทุกคน

ก็เลยยอมถูกจะรังเกียจเพราะเพื่ออนาคต

คือต้องบอกว่าฟังข้อมูลที่เขาโพสต์ออกมาแบบนี้
ต้องยอมรับนะว่าเสียสละมากนะ